เพื่อเป็นการบูชาเทวดาที่อยู่ในน้ำ
ในบริเวณที่มีแม่น้ำสามสาย
เรียกว่าสามประสบ

ตัวจริง มูมาแล้วเจ็ดสิบหกจังหวัด

แม้กระทั่งในที่ลับหนึ่งร้อยแปดแผ่น
คุณขาที่ฉันจะทำมาหมดแล้ว ที่หน้าอกแล้วก็ที่หลัง หน้าอกอะไรหน้าอก อะมีอีกไหม
ที่ไหนอีกฮะ ที่กำเนิดบุตร ว้าย ละครไม่
มีสักเรื่องหนึ่งเกือบปีหนึ่ง ก็เข้าวัด เลยเราก็จะเห็นว่าประมาณสักตีสองเนี่ยแม่ก็จะได้ก็เลย ไปปฏิบัติธรรม
ยินเสียงเสียงหนึ่ง เสียงที่มันวีดอันนั้นคือเสียง เสียงเป็นยังไง

ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ยินเสียงว่าเนี่ยคือเสียงเปรต